เจ็ดสองโอ้ชัดเลยเนี่ยชัดเลย
หวังว่าเธอคงสุขดี อยู่ตรงนั้นเจอสิ่ง ฮะ ดู

แล้วเมื่อกี้อะไรเจ็ดสองที่ฉัน ได้ยิน ดาวเรียงกันเจ็ดเจ็ดเจ็ด

ใช่เป็นสถิติตัวเลข

เดี๋ยวจะสิ้นเดือนแล้วอาจจะต้องแบบว่า

ก็เลยเราต้องเอาสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย
มาหาความน่าจะเป็นว่าเราจะพอจะมีเงินเข้ามาหรือเปล่า

เดี๋ยวสักพักเขาจะเอาแป้งมาทาคุณแล้วคุณคุปตนัน เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนวันนี้คุณแต่งตัวอยู่ประเทศไหน
พอดีต้องขึ้นขึ้นมาบนยอดเขามาดูดงดูดาวซะหน่อย
เพราะว่าเวลาอากาศหนาวลมเย็นมาแล้วเนี่ยนะครับ
สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือท้องฟ้าจะปลอดโปร่ง
เราจะสังเกตว่าอากาศในหน้าหนาวท้องฟ้าจะโปร่ง

ดังนั้นพื้นที่ไหนเนี่ยนะครับที่ได้เจอกับอากาศหนาวแล้วหนาวไม่มากนะครับก็จะเจอลักษณะที่ว่าตอนเช้าอากาศเย็นสบายตอนคืนเย็นสบายแต่ว่าตอนกลางวันก็
โดยเฉพาะบริเวณที่บอกว่ามีอากาศสดชื่นบริสุทธิ์ปลอดโปร่งเนี่ย
ดังนั้นถ้าเกิดออกไปทำกิจกรรมบริเวณดังกล่าวเนี่ย

มีโอกาสที่จะมีลักษณะของการเบิร์นการไหม้ได้มากกว่า

นี่หลายคนสงสัยจะหนาวจริงหรือเปล่า
กระแสลมเบาเล็กนะครับ
แต่อย่างที่บอกว่านับไปประมาณหนึ่งอาทิตย์
หลังจากหลังจากวันที่มีดวงจันทร์เต็มดวง
เราก็จะได้เจอกับอากาศหนาวลมเย็นที่มาถึงกรุงเทพกัน
อากาศหลังจากนี้เป็นต้นไปเจ็ดวันจะค่อยลดลงลดลงลดลงไปเรื่อยนะครับ
ปัจจัยสำคัญที่จะมาเร่งให้ความหนาวเย็นมาถึงเมืองไทยของเรามากยิ่งขึ้น

เป็นพายุที่ตอนนี้กำลังค่อยเคลื่อนอยู่ในบริเวณทะเลจีนใต้ทิศทางมุ่งหน้า
สู่ฝั่งทวีปนะครับก็คือในบริเวณพื้นที่ประเทศเวียดนามประเทศกัมพูชานะครับ
ซึ่งคาดการณ์ว่าจะถึงในช่วงวันเสาร์อาทิตย์นี้
ดังนั้นความแรงของกระแสลมที่มีการดูดหมุนวนเข้าสู่พายุลูกนี้

จากบริเวณฝั่งอันดามันข้ามฝั่งอ่าวไทยแล้วก็เข้าสู่ศูนย์กลางพายุ
ดังนั้นความชื้นเหล่านี้อย่างที่บอกนะครับว่าเป็นความชื้นที่มีอุณหภูมิสูง
อากาศเลยมีความร้อนอบอ้าวในบางพื้นที่ในบริเวณที่มี กระแสลมเหล่านี้
เคลื่อนที่ผ่านดังนั้นใครที่อยู่ในบริเวณฝั่งตะวันตกของประเทศไทย
ในระยะนี้ต้องระวังเรื่องของฝนอยู่นะครับ
ทีนี้นอกจากจะเอากลุ่มฝนเอากลุ่มความชื้นจากทะเล
ฝั่งอันดามันข้ามฝั่งอ่าวไทยแล้วก็ไปศูนย์กลางพายุแล้วนะครับ
ยังมีการดูดเอาลมจากทางตอนบนก็คือลมเย็นลงมาด้วย
ซึ่งแน่นอนแล้วครับว่าลมเย็นที่ดูดเข้ามาเนี่ยนะครับ
ก็เป็นลมเย็นที่มาพร้อมกับมวลอากาศเย็นที่มีการแผลลงมาพอดี
ดังนั้นความแรงของกระแสลมก็จึงทำให้ความเย็นที่เข้ามาศูนย์กลางพายุ

แล้วก็ความเย็นนี่เองนะครับก็จะมีปัจจัยสำคัญ
ก็คือมีการไปทำลายพายุให้สลายตัว
ก่อนที่พายุลูกนี้จะเข้าสู่เมืองไทยของเรา
นี่คือเส้นทางการเคลื่อนที่ของพายุ
จะสังเกตว่าตอนนี้อยู่กลางบริเวณทะเลจีนใต้

วกมาบริเวณทางตอนล่างของประเทศเวียดนาม
แล้วก็จะสลายตัวในบริเวณดังกล่าว
ซึ่งช่วงเวลาที่จะสลายตัวก็คือช่วงต้นสัปดาห์หน้า
นั่นก็หมายความว่าในช่วงต้นสัปดาห์หน้า
พอพายุสลายตัวความชื้นหายไป
อากาศเย็นที่เราจะได้สัมผัสกันก็คือจะหนาวเย็นเต็มที่กว่า
ในช่วงระยะนี้ที่พายุกำลังมีพลังอยู่
ส่วนนี้คือการคาดการณ์การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิในวันนี้
สีฟ้าคือบริเวณที่มีอากาศเย็นลง
ก็จะมีหลายพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
ภาคกลางตอนล่างภาคใต้ตอนบน

วันนี้อากาศเย็นลงประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียต
หลังจากนี้ก็จะค่อยเย็นไปทีละนิดทีละหน่อย
ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับ
ว่าเราจะได้สัมผัสเลขกี่หลัก
ในช่วงที่มีการเย็นลงของอากาศนี้

เราจะได้เห็นท้องฟ้า สามร้อยหกสิบ องศาแบบนี้อ่า

เขาบอกว่าเดี๋ยวมีดาวหางผ่านคืนนี้

เห็นอะไรบ้างไหมฮะ